บอกว่าใครที่ชอบหนุ่มหล่อเทพปราดเปรียวแล้วก็ตรงนี้เลย

ถ้าเธอชอบคนหล่อเท่ smart ปราดเปรียว นี่พอดีเลย ตรงเลย ตรง ตรง ตรงกันข้ามตรงกันข้าม ตรงกันข้าม นี่ หนุ่มคนนี้เรียกว่า แม้รูปร่างหน้าตาจะเป็นรองแต่ว่าคารมนี่คือเป็นต่อเลย จริง จะบอกนะว่าคุณฟลุกเนี่ยนะ แต่น่ารักนะ
เจ้าของคลิปคือคนหนุ่มคนนี้นะคนตามในติ๊กต๊อกเป็นล้านนะคะพูดไป เออบอกเลยว่า ทำเล่น
ว่ารูปร่างหน้าตาไม่เกี่ยวล่ะแต่อยู่ที่นิสัยใจคอและความสนุกสนาน

อาจจะเป็นคนขี้เล่นชอบพูดชอบคุยมีมุกตลกต่างนานา
ทำให้หนุ่มคนนี้มีเสน่ห์อารมณ์ดีและมีคนติดตามเยอะ

ไม่รู้ว่าสาวเนี่ยนะคะตามเยอะขนาดไหน
แต่หนึ่งในนั้นก็ดิฉันกดติดตามไปแล้วเรียบร้อย ก็ต้องไปดูเพิ่มเติมเผื่อว่าใครอยากจะ
รู้จักเขานะคะคุณฟลุ๊กที่ใช้ชื่อ

ว่าสัวโต้สามแปดค่ะ อ่านี่แหละฮะ คารมเป็นต่อรูปหล่อก็ก็หล่อกว่าอยู่ดี